เกิดขึ้นสักประมาณตีสี่ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
รถขยะของกรุงเทพมหานครจอดอยู่ซ้ายมือ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเห็นไหม
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเสยเข้าที่ ท้ายรถอะ อ้าว
สุดท้ายกลายเป็นเรื่องสลดนะคะเสียชีวิตคาที่เลยค่ะ
นี่ค่ะรถขยะของกรุงเทพมหานครนะคะสังกัดสำนักงานเขตบางซื่อค่ะ
จอดอยู่ตรงนี้นะคะจุดเกิดเหตุก็คือบนถนนพุทธมณฑลสายสาม
มุ่งหน้าบรมราชชนนานีแขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพนะคะ
เหตุการณ์เกิดตีสี่วันนี้นี่เองค่ะ มอเตอร์ไซคันนี้เป็นยามาฮ่าฟีโน่
สีขาวแดงทะเบียน สี่ ขอไข่คอควาย ห้าห้าเก้าสาม กรุงเทพมหานคร
เห็นสภาพไหมคะคือต้องเบลอเพราะว่าภาพสยองพอสมควรนะคะ
ขี่ไปชนท้ายรถขยะ แล้วสุดท้ายคนขี่เนี่ยเสียชีวิต
ผู้ตายชื่อว่านางสาวสุมิตาหนูน้อยอายุยี่สิบสามปีนะคะ
สภาพคือ คาที่เลยน่าเห็นใจมากนะคะ
เราต้องคุยกับใครคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คนขับรถขยะนี่แหละค่ะ
ชื่อว่าคุณบรรจงผิวหอมอายุสี่สิบหกปีนะคะ
เป็นพนักงานขับรถเก็บขยะให้การบอกว่ากำลังนำสิ่งปฏิกูลเนี่ย
ทิ้งที่โรงกำจัดขยะน้องแข็มตอนนั้นเกิดอาการง่วง
พอง่วงเสร็จปุ๊บเห็นไหมมีร้านสะดวกซื้อซ้ายมือ ครับ
จอดรถเนี่ยเพื่อไปลงไปซื้อกาแฟไปซื้อขนม
กะว่าจะเอากลับมากินในรถปรากฏว่าเฮ้ยหันมาอีกทีเอ้า
เสียงดังโครม กลายเป็นว่ามอเตอร์ไซคันนี้มาชนท้ายซะแล้ว โอ้

ผมนั่งกินกาแฟอยู่หน้ารถครับผม แล้ววันนี้ที่มานี่กำลัง
กลับเขตหรือว่าไงใช่ครับกำลังจะกลับไปยกขยะต่อ
กาแฟยังไม่หมดแก้วเลยพอดี ก็รถเคลื่อนตัวผมก็เลยเห็น
ชิ้นส่วนกระเด็นไปฝั่งขวามือ ครับก็ประมาณนี้ครับ
แล้วผมก็ลงมาแล้วก็แจ้งตำรวจ อะเบื้องต้นตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวต้องมีการไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน
ของกฎหมายต่อไปส่วนศพผู้ตายเนี่ยตอนนี้
ส่งไปชนะสูตรตามกระบวนการที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะประสานให้ญาติมารับศพต่อไปค่ะ